เราจะเห็นนะครับว่าในอดีตของแกนนำกปปส.
ตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปอยู่คนละทิศคนละทาง ใช่ค่ะ
คราวนี้มาดูกันบ้างครับฝั่งแกนนำของนปชล่ะครับเป็นยังไง
ก็แตกกันไปคนละทิศคนละทางเหมือนกัน
แต่มองในแง่ดีนี่เรากำลังจะก้าวข้ามความขัดแย้งแล้วหรือเปล่า ติดตามพร้อมกันครับ อืมตลาดสดการเมืองมาแล้วจ้า เวลาเปลี่ยน
คนก็เปลี่ยนอยากแท้อย่างถึง ดูอย่างอดีตแกนนำคนเสื้อแดงตอนนี้สิครับ
ท่านผู้ชม แตกกระสานซ่านเซ็นไปคนละทิศคนละทาง
เริ่มจากคุณพี่แรมโบเสกสกลอัตถาวง
เคยประกาศจะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิต
แต่พรมลิขิตขีดเส้นใต้ให้เดินขึ้นโรงขึ้นศาลเป็นว่าเล่น
เลยขอเปลี่ยนใจมารักลุงตู่หลงลุงตู่อยู่กับลุงตู่ดีกว่า
ส่วนเฮียสองคนนี้ สมหวังอัศราศีกับคุณพี่เจ๊งดอกจิก
ได้บทเรียนที่ว่าสู้เพื่อเขาเราติดคุก
เลยต้องเดินตามรอยคุณพี่ลัมโบ้ดีกว่า
ว่าแล้วก็บากหน้าไปสมัครเป็นสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติ
เพราะอุดมการนอกจากกินไม่อิ่มแล้ว
ยังเอาไปใช้ประกันตัวไม่ได้
เรื่องอะไรจะยอมตายอย่างเขียดล่ะคะคุณค่ะ
อีกหนึ่งแดงที่เลือดจางไปแล้วอย่างพี่บ่าวอารีกายนรา
อดีตกาดนปชพักเพื่อไทย

เคยถูกจับลงสอสอสงสัยคงติดใจ
รอบนี้เลยปันใจไปซบค่ายซักคราว
ของเสียหนูอนุทินชาญวีรกูลดีกว่า
เพราะเจ้าของบ้านเขาเลี้ยงดูปูเสือไม่อั้น
จบเลือกตั้งรับรองกลมกิ้งกันไปเลย
ปิดท้ายกันที่คู่หูคู่หา

และเสียเต้นนัทธวุฒิสายเกลือ
แม้จะใส่รองเท้าคอนเวิร์ตคนละคู่
แต่ทั้งตู่และเต้นก็ไม่เคยสาดโคนใส่กัน
ดังคำโบราณเก่าไว้ว่า
ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ แล้วใครจะกล้าเปิดก่อนกันล่ะคะท่านผู้ชมเพราะมี
เจ๊งกับเจ๊งเท่านั้นแหละ